เรามากินอะไรที่มันแซ่บกันบ้าง

แล้วร้านนี้บอกเลยว่าในชีวิตนี้ต้องไปสักครั้ง

ตลอดกิน
เป็นตะกินจริงๆนะคะ

จริงโอ้โห

น่ากินมาก
กลางวันนี้ส้มตำไก่ย่างไหม โอ้ยสักสักสัก

มีโอกาสเราไปจัดกันดูที่จังหวัดเลยนะจ๊ะ